เรือหลวงสุโขทัยที่อับปางหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้วันที่สิบเอ็ดของปฏิบัติการค้นหาเรือหลวง กำลังพลที่ยังศูนย์หายนะครับ
คือเมื่อวานนี้ตัวเลขที่ยังสูญหายอยู่คือห้านายนะฮะ
วันนี้ยังหาไม่เจอนะครับ ไม่พบกำลังพลที่ศูนย์หายเพิ่มเติมนะครับ
แต่ว่าทางกองทัพเรือได้จัดหน่วยซิลมาเสริมกำลังในการค้นหานะครับ
กองทัพเรือได้แจ้งความคืบหน้าในการค้นหากำลังพลของเรือหลวงสุโขทัย
ที่อับปางกลางทะเลที่ประจวบคิริขันเมื่อสิบแปดธันวาคม
แจ้งความคืบหน้าเมื่อ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะครับ
จากยอดกำลังพลทั้งหมดของเรือหลวงสุโขทัยหนึ่งร้อยห้านายสามารถช่วยชีวิต ตั้งแต่วันแรกได้เจ็ดสิบหกนาย
มีผู้ที่เสียชีวิตจากการค้นหาเจอจากการสูญหายยี่สิบสี่นายนะฮะ
รวมแล้วนะครับขณะนี้ยี่สิบสี่นายสามารถระบุชื่อได้แล้วยี่สิบสองนาย
รอพิสูจน์ยืนยันตัวบุคคลอีกสองนาย และยังมีผู้สูญหายอยู่อีกห้านายนะครับท่านผู้ชมครับ
พลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่ง
แถลงความคืบหน้าเรื่องการค้นหากำลังพลที่ศูนย์หายนะครับ
บอกว่าวันนี้ไม่พบร่างผู้สูญหายเพิ่มเติม
ซึ่งเป็นชิ้นส่วนของเรือหลวงสุโขทัย
มีกำลังทั้งหมดยี่สิบแปดนายออกช่วยค้นหาใต้ทะเล
บริเวณหมู่เกาะต่างและปากอ่าวทั้งหมด
เนื่องจากหากจมน้ำเสียชีวิตหลายวัน ร่างอาจเกิดการบวมน้ำ
จนร่างแตกทำให้ไม่ลอยขึ้นมาบนผิวน้ำ
ซึ่งมันเคยมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้ว
เลยต้องให้หน่วยซิลเนี่ยลงไปค้นหา
เราก็จะใช้ชุดบริการพิเศษนะครับ
จากหน่วยสงครามพิเศษทางเรือพร้อมทั้งประดาน้ำนะครับของเรือลาวี
พรุ่งนี้เราก็จะปูพรมใต้น้ำด้วยนะครับ
ซึ่งบนผิวน้ำบนฝั่งเราคงยังปฏิบัติเช่นเดิมนะครับ
แต่เราจะเพิ่มประดาน้ำของเราลงไปนะครับ
ถ้าเป็นเคสดำนะครับ ร่างอาจจะไม่ได้ลอยขึ้นมานะครับ
ก็อาจจะอยู่ก้นอ่าวหรือปากอ่าวนะครับ
ทางกองทัพเรือยืนยันว่าจะหาให้ครบทุกคนนะครับ
พากำลังพลทุกนายกลับบ้านให้ได้
ซึ่งการค้นหาทางหลักวิทยาศาสตร์อันนี้ไม่มีทิ้งนะ

แต่ในมุมความเชื่อนะครับวันนี้กองทัพเรือ
บอกว่าได้รับคำแนะนำจากพระอาจารย์ท่านหนึ่งอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ให้ทำพิธีเอาหยวกกล้วยสองอัน
โดยส่วนอันล่างเนี่ยทำเป็นเหมือนแพร่อันข้างบนทำเป็นตัวเรือ
นี่ฮะคล้ายกับกระทง
แล้วให้จุดทูบหนึ่งดอกนำเหล้าขาวรินใส่แก้ววางเอาไว้
แล้วก็ให้บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในท้องทะเลให้เปิดทาง
ให้เจอผู้สูญหายให้เจอกำลังพลที่ยังเหลืออีกห้านาย

นี่ทางกองทัพเรือก็ทำนะฮะอันนี้ตามความเชื่อนะครับ
ล่าสุดสองทุ่มที่ผ่านมา
กองทัพเรือแจ้งว่าพิสูจน์ยืนยันตัวบุคคลกำลังพลที่เจอร่างนะครับ
ตอนนี้สามารถทราบชื่อเพิ่มอีกหนึ่งนาย
คือจ่าเอกไพรร่วมญาติ
ซึ่งเจอร่างตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดธันวาคม
ทำให้เหลือร่างที่รอพิสูจน์ชื่ออีกหนึ่งนาย
เจอล่าสุดคือจ่าเอกไพรร่วมญาติครับ
ทีนี้คุณผู้ชมคะนับตั้งแต่มีข่าวเรื่องของเรือหลวงสุโขทัยอับปาง
คุณผู้ชมน่าจะจำได้ว่าทีมข่าวของเราได้มีโอกาสสัมภาษณ์พิเศษ

แต่หลังจากการสัมภาษณ์ในครั้งนั้นท่านก็ไม่ได้ออกมาปรากฏตัวต่อหน้าสื่ออีกเลยนะคะ
แต่ว่าล่าสุดวันนี้ได้ปรากฏตัวต่อหน้าสื่อเป็นครั้งที่๒
ซึ่งสิ่งที่ผู้บังคับการเรือหลวงสุโขทัยท่านออกมาแล้วอยากจะทำมากที่สุดคือ
อยากจะมาขอโทษครอบครัวญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่คือการปรากฏตัวครั้งที่สองของนาวาโทพิชัยเถื่อนนาดีผู้บังคับการเรือหลวงสุโขทัยค่ะ
ยกมือไหว้ขอโทษญาติของผู้เสียชีวิตและแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผู้การก็ไปนั่งคุยกับคุณยายของพลทหารชะลัดอ้อยทอง

หลังจากนั้นก็ต้องไปคุยกับตำรวจนะคะ
ไปให้ปากคำกับตำรวจสักพักหนึ่ง
แล้วก็ผู้การท่านก็เดินทางกลับทันที
สื่อมวลชนพยายามจะถามนะคะ
ผู้การก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์
บอกแค่สั้นว่าอยากให้กำลังใจ
กำลังพลทุกนายอย่างเต็มที่
อันนี้พวกผมให้กำลังใจกัน อ๋อ คือถ้าจะพูดถ้าอยากพูดว่าเรา
อยากให้กำลังใจกับลุงพลอยากพูดยังไงบ้าง อยากบอกยังไงบ้าง
ตามพอแล้ว พี่ตามพอ
ส่วนครอบครัวของจาตรีโสพลวงสนิทหรือจ่าเจมส์
ตำแหน่งช่างกลเรือหลวงสุโขทัยที่ยังคงสูญหาย
ญาติก็ได้มีการจุดทูปสามสิบหกดอก
เอ่ยชื่อจ่าเจมส์วันเดือนปีเกิด

พระแม่คงคาพระแม่ธรณี
ขอให้ช่วยเปิดทางในการตามหาลูกชาย

นายเดชาและนางวันนาคุณพ่อคุณแม่ของจาตรีโสพลหรือจ่าเจมส์
ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุคือจริงแล้วลูกชายวางแผนชีวิตเอาไว้หมดแล้วนะคะ
คาดคิดเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้
ตอนนี้ครอบครัวไม่รู้จะพึ่งใครจริง
ก็เดินสายบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้หลายที่
ถ้าพบลูกชายโดยเฉพาะถ้าพบลูกชายกลับมาอย่างปลอดภัย
ตอนนี้ยังมีความหวังนะคะยังมีความหวังค่ะ

ครับคุณแม่

เห็นว่าถ้าน้องรอดปลอดภัยนี่คือจะให้น้องบวช จ้ะ ครับ

ที่บ้านเกิดที่ บนทุกที่ ครับบนทุกที่ครับ ครับ
ทางครอบครัวของกำลังพลผู้สูญหายก็ฝากถึงเจ้าหน้าที่นะคะ
ว่าช่วยหน่อยนะอย่ายุติการค้นหาได้ไหม
อยากจะให้ช่วยค้นหาต่อเพราะผู้สูญหายทุกคนที่ยังเหลืออยู่
ก็มีความสำคัญกับครอบครัวเหมือนกันค่ะ
คือมีที่เจอแล้วหนึ่งนายที่ยังไม่ทราบว่าคือใครนะฮะ
รอการพิสูจน์เรื่องของตัวบุคคลอยู่ห้านายที่ยังหาไม่เจอ

แล้วที่พิสูจน์แล้วก็ทราบเรียบร้อยความจริงตั้งแต่เจอร่าง
คนที่จำได้บอกก็รู้เลยแหละเพราะว่ามีรอยสักอยู่
คือหมอแชมป์นะฮะพันธาเอกคุณากรจริยศนะครับ